คือทำให้สาราวัดปั่นป่วนไปหมดเพราะผู้ชายคนเดียว
คือจริงเขามานอนอยู่ที่วัดเนี่ยนะ
แต่เขาไปก่อเหตุเอากันไกลแทงนักศึกษาคนนึง
แล้วเดี๋ยวดูตำรวจมาเกือบเป็นสิบนายค่ะ
เอาเหล็กง่ามมาเขายอมสยบไหมอะ
ยืนขึ้นยืนขึ้นลุกสิ ยืนขึ้น โอ้โหคุณดูสิหนึ่งคนน่ะต้องใช้คนกี่คนน่ะในการที่จะมาควบคุมตัวเขาแล้วเหล็ก ง่ามมาเอ่อโล่มา ใช่

ทำให้สารางานศพเขาปั่นป่วนหมดนะฮะ
นี่ที่เห็นกลางวันกลางวันเนี่ยถือว่ายังดีนะ
เพราะถ้าเกิดกลางคืนคุณเอ๋ยพระท่านสวดคนมาร่วมงานศพมันจะวุ่นวายมากไปกว่านี้
แล้วดูดูดูท่าเขาโวยวายอยู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองอุดรเนี่ยนะมากันเป็นสิบนายเลย
แล้วก็ชาร์จจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ นี่ตอนเดินขึ้นไปน่ากลัวนะเขาถืออาวุธไว้ด้วยนะฮะ ครับ ในมือเขามีอะไรกรรไกรตัดกิ่งค่ะแล้วไม่ใช่กรรไกรตัดกิ่งแบบสมบูรณ์เต็มอันนะมันเหมือนกับหักแล้ว
โอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเขายากอะ
กลุ่มตัวนี่เกิดขึ้นช่วงประมาณแบบสักเย็น
ทีนี้ท้ายที่สุดเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้ว
พอตำรวจคุมตัวเขาได้ล็อกตัวเขาได้
จังหวะที่กำลังจะเดินออกจากสาราวัด
ชาวบ้านที่เขามาเตรียมจัดงานศพ

ที่ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวมาถึงก็ซัดเขาให้

เลือดอาบนะแต่ต้องบอกก่อนว่าทำแบบนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกัน

เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะโดนข้อหาด้วยไงไปทำร้ายคนอื่น
คืออยู่ในการดูแลของตำรวจอยู่ในการคุมตัวของตำรวจ
ปล่อยให้จัดการด้วยกฎหมาย
แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าทนไม่ไหวจริง
ก็เนี่ยผู้ชายคนนี้เล่นมาสร้างความวุ่นวายในวัดปั่นป่วนไปทั่ว

นี่คือนายอุทัยดาบุตรนะอายุยี่สิบเจ็ดปี
แล้วเขาเอากันไกลไปแทงหลังนักศึกษาอาชีวะจนได้รับบาดเจ็บ
วิ่งหนีเข้ามามาในสาราวัดตรงนี้แล้วก็อารวาสนี่
ดูกันไกลตัดกิ่งเห็นไหมมันเหลืออยู่ฝั่งเดียว
แล้วเห็นรอยตรงปลายนะไหมอันนั้นรอยเลือดที่ไปแทงเขานะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าจะจับกลุ่มตัวได้นี่ก็มีเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะอุทัย
อุทัยบอกว่าเคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วโดนทำร้ายขาหักก็ต้องดามขา
ทีนี้ตกงานเลยมาขออาศัยนอนวัดละกัน
แล้วที่ทำเนี่ยอุทัยยอมรับนะผมเสพยาไปสองเม็ด
ผมไม่ได้หลอนผมไม่ได้บ้า
แล้วทีนี้ผมก็ระวังมาหลายวันแล้ว
เขากำลังจะจะ ทำร้ายผมแบบว่ายื่นอาวุธมากำลังจะถึงตัวผม
แล้วทีนี้ผมก็เลยสวนกลับไปก็เลยโดนเขาก่อนนะครับ

ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ

ก็เสพอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ร้อนไม่ได้บ้า เอา
จะไม่ได้หลอนไม่ได้บ้าแต่ผมเสพยาครับเสพมาสองเม็ดครับ
ใครจะมาทำร้ายเราผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็แทงไปก่อน
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถววัดเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่านายอุทัยคนนี้นะมานอนที่วัดได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
แต่ว่ามันน่ากลัวตรงที่ว่าเขามีอาวุธไงเดินถือกันไกลแบบนี้
แล้วก็มาก่อเหตุเดินตาขวางอยู่หน้าวัดด้วย
แล้วตัวนักศึกษาตอนนี้ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
ชาวบ้านเขาเลยรีบแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวค่ะ
แม่ค้าบอกโอ้โหมาขู่ขอข้าวกินนะ
แต่ตัวคนก่อเหตุบอกผมไม่ได้ไปขู่
ผมก็แค่เดินไปดูว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่า